เหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ก็ทัวร์ทั่วเชียงรายเลย

แงะร้านค้าไปงัดบ้านเรือน
แล้วก็ที่สำคัญนะครั้งล่าสุดทำไมรู้ไหมคุณ ค่ะ

งัดร้านเป็นร้านโรงน้ำแข็ง
ขออภัยโรงงานน้ำดื่มของผู้กำกับสืบภาคห้าจ้า
คุณผู้ชมอย่างนี้เรียกว่าเหยียบถ้ำเสือไหม
กระตุกหนวดเสือเข้าไปในปากเสืออะไรอย่างนี้

และท้ายที่สุดถามว่าโดนจับได้ไหม

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนาที
ที่คนร้ายรายนี้ซึ่งจริงแล้วก่อเหตุมาทั่วเชียงรายเลยนะ
และครั้งหลังก็พยายามที่ปีนหลังคาเข้าไปในโรงงานน้ำดื่ม
ริมถนนเชียงรายเวียงชัยที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงราย
เมื่อเวลาประมาณสักตีหนึ่งของวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมฮะคลิปเหล่านี้ภาพเหล่านี้ต้องชื่นชมพลเมืองดี
ใช่ ก็คือนายโชคชัยจันกระจ่างเจ้าของร้านกล้องติดรถยนต์คุณ

ใช่อยู่ติดกันกับโรงงานน้ำดื่มของภูมิกับสืบภาคห้าเลยนะฮะ
แล้วทีนี้เขาขายอะไรคุณกล้องติดรถยนต์
กล้องวงจรปิดก็ต้องเต็มร้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะนะครับทีนี้เขานำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ตำรวจนะฮะ
โดยพลเมืองดีบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะคือมันมีสัญญาณแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน
ว่ามีความเคลื่อนไหวของคนที่อยู่หน้าร้าน
เขาก็เลยเปิดกล้องดูแล้วก็ย้อนกล้องดูทั้งหมด
เขาพบว่าผู้ชายคนนี้มาเดินวนเวียนดูลาดลาวอยู่ที่โรงงานน้ำดื่มเนี่ย
กว่าครึ่งชั่วโมงแล้วท้ายที่สุดก็ปีนเข้าไปในโรงงานน้ำดื่มเนี่ยฮะ
ทีนี้เขาก็เลยแจ้งตำรวจครับสิบนาทีตำรวจมาล้อมที่เกิดเหตุเอาไว้
ตำรวจก็ยังไม่กระโตกกระตากนะล้อมไว้ก่อนจนกว่าคนร้ายจะออกมา
พอคนร้ายออกมาจ๊ะเอกับตำรวจที่ยืนรออยู่พอดี
คนร้ายตอนนั้นนะเขารีบหนีฮะวิ่งหนีออกไปทางข้างหลังโรงงานน้ำดื่ม
แต่ปรากฏว่าไม่ไม่รอด ไม่รอดถูกจับไว้ได้นะฮะ
ตอนหนีนะเขาทิ้งรถจักรยานยนต์หนีเลยนะคุณนะ
ท้ายที่สุดเขาหนีไปไหนฮะเข้าไปในห้องบัญชีของโรงงานน้ำดื่มนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโรงงานน้ำดื่มเนี่ย
แล้วตอนที่เข้าไปงัดทรัพย์สินภายในโรงงานน้ำดื่มนะคุณ
ทรัพย์สินออกมาด้วยนะ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะฮะแต่สุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
กล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวมันดัง
ดังเตือนที่มือถือมือถือไว้ใต้หมอน
ครับก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู ปรากฏว่ามีคนทำลับๆล่อๆอยู่หน้าร้านครับ
ก็เลยแพนกล้อง ตามคลิปนะครับก็คือ
เขาดูลาดราวประมาณสักสามสิบนาทีครับ
พอเตรียมสวมสวมถุงมือเสร็จก็โทรเรียกตำรวจ
พอมาถึงปุ๊บเขาก็รู้ตัวเขาก็เลยวิ่งหนีแต่ว่าทิ้งรถมอไซค์ไว้อยู่
ครับตำรวจก็น่าจะตามจากมอไซค์
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือเหตุการณ์นี้นะ
ไม่ใช่ครั้งแรกของนายนพดลที่ไปก่อเหตุเพราะอย่างที่ผมบอกนะฮะ
นายนพดลเนี่ยทัวร์ทั่วเชียงรายเลยนะฮะแงะร้านค้างัดบ้านเรือนนะครับ
เพราะว่ามีผู้เสียหายหลายรายเข้าแจ้งความกับตำรวจไว้ว่าถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ได้ทรัพย์สินและเงินสดจำนวนมาก
ไล่เลี้ยงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาก่อเหตุนะคุณสิบห้าตุลาคมปีหกห้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านซิงซิงพาณิชย์ สิบสาม นะครับเขาลักทรัพย์ไปได้เงินสดไป ห้าหมื่นเก้าพัน คุณ
แล้วก็บัตรเติมเงินอีกสามร้อยห้าสิบใบนะครับรวมมูลค่า แปดหมื่นสี่พัน คุณนี่ครั้งแรกก็ได้ไปเกือบแสน
ครั้งที่สองคือวันต่อมาเลย สิบหก ตุลาคม ที่ร้านรับซื้อของเก่าที่อำเภอแม่จันทร์ได้เงินสดไป เก้าพัน บาท
ครั้งที่สามทำอะไรล่ะฮะวันที่สิบเก้าตุลาคมนี่มันติดติดกันเลยนะหลายวันติดเลยนะฮะ
ที่ร้านรับซื้อของเก่าเยื้องวัดแม่คำได้เงินไปไม่มากนักคือ๑แปดสิบบาท
แต่ก็ถือว่าความผิดสำเร็จครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบแปดตุลาคม
มาสักสิบวันไปงัดแงะร้านคำฟูมินิมาตรนะฮะ
ที่ตำบลป่าซางได้เงินสดไปอีก ห้าพัน บาท
ครั้งที่ห้าวันที่สี่ธันวาคมก็เข้าไปงัดแงะบ้านพักที่หมู่สิบแปด
ตำบลรอบเวียงคราวนี้ได้เงินสดไปอีกแสนบาท
นาฬิกาอีกหนึ่งเรือนนะคุณเขายังไม่หนำใจคุณ
ยังไม่หมดนะเนี่ยครั้งที่หกนะวันที่สามสิบธันวาคม
ใกล้ปีใหม่ไปงัดบ้านพักที่หมู่แปดตำบลรอบเวียง
เงินสดไปหกร้อยบาทครั้งที่เจ็ดข้ามปีแล้วคุณ
สองมกราคมหกหกที่บริษัทน้ำแข็งน้ำดื่มสากล
ตำบลรอบเวียงแห่งนี้นะฮะได้เงินไป เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ
แล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด เจ็ด ครั้ง เจ็ด ครา
ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยคุณ ถูกจับเลยนะฮะ
ที่สุดคือสอบสวนรับสาภาพนะว่าเขาพ้นโทษออกมานะคุณ
ไม่มีงานทำก็เลยขอยืมรถจักรยานยนต์น้องสาว
อ้างกับน้องสาวบอกว่าเดี๋ยวจะยืมรถขี่ไปสมัครงานนะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่สมัครงานนะ มาก่อเหตุนี่ไง
ก่อเหตุรอบเชียงรายเลยนะฮะ สุดท้ายถูกจับกลุ่มได้นะครับ เออค่ะ